อะมาตามกันต่อกับกระแสที่เป็นคลิปเป็นข่าวโด่งดัง
ลุกลามบานปลายกลายเป็นกระแสสังคม

แต่ว่าล่าสุดนั้นมันก็มีกระแสตีกับคน

เลิกไปด่าทอแม่เขาแฟนเขา
เพราะว่าตัวเขากับครอบครัวเขามันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกัน

ให้ดึงสติกลับมาดีกว่า

แต่ถ้าด่าระบายอารมณ์แบบไม่แยกแยะอันนี้ไม่สร้าง

แล้วก็เอาบนเหตุบนผลแล้วกัน
แต่ว่าตอนนี้มันมีเพจหนึ่งเหมือนออกมาแฉ
คู่กรณีว่าแหมก็ไม่เบาเหมือนกันนะ
ใช่ย่อยนี่เจ๊ฝั่งคนขับรถกระบะใช่ไหม
ใช่มีการถือน้ำใบกระท่อมถือเบียร์ระหว่างขับรถ

ป้าของเขาบอกว่าไม่ใช่หลานจะเป็นคนดี
หลานฉันไม่ทำแบบนั้นเออเอาก็ว่ากันไป

ว่ารู้เท่าไม่ถึงการตอนนั้นยังเป็นวัยรุ่น

นำภาพเนี้ยก็ใส่ขวดเป็นน้ำสีชาๆเข้มๆ แบบเนี้ยขวดเบียร์ด้วย อะไรด้วย เออ พี่เจษดูคู่กรณีไอ้แว่นพี่เจษโด ก็คือนายนนทวัฒน์กมลรำนะครับ โตโต้ก็เป็นคนขับรถกระบะที่เป็นคู่กรณีของหนุ่มแว่นนะฮะเขาก็ถ่ายเอาไว้แบบนี้นี่ไง โถโถโถโถโถโถพี่เจดโดเนี่ยอ่า โตโต้โตโต้ ค่ะ
เขาบอกว่าเหรียญย่อมมีสองด้านเสมอหนุ่มคู่กรณีก็มีการกินเบียร์แล้วก็น้ำกระท่อมขณะขับรถด้วยเทียบเอาดูเอง
กันคนเพี้ยนเขาอันนี้คือข้อความในโพสต์นะ
เพี้ยนปากหมากับคนปกติแต่ขับรถไปด้วย
จิบน้ำกระท่อมไปด้วยอะไรเป็นภัยสังคมมากกว่ากัน

โยนคำถามกลับมาที่สังคมแบบนี้นะฮะทีมข่าวก็ติดต่อไปยังคุณโตโต้
สอบถามว่าอ้าวโตโต้ว่ายังไงถามมาตอบมาสิติดต่อไม่ได้ครับ
แต่นักข่าวที่บุรีรำถามไปที่บ้านของโตโต้เพราะว่าโตโต้เนี่ยเป็นคนบุรีรำ
ทำงานขับรถส่งของในกรุงเทพก็ถามไปที่ป้าของโตโต้คือ
คุณกาหลงกมลรำอายุสี่สิบแปดปีเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าเขา
พ่อแม่ของโตโต้แยกทางกันคุณป้าก็บอกว่าไม่เชื่อ
เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเพราะหลานเนี่ยเลี้ยงมากับมือตั้งแต่เด็ก
ไม่เคยมีประวัติไปยุ่งกับเรื่องของยาเสพติดภาพที่เห็นน่ะอาจจะไม่ใช่
พืชกระท่อมค่ะหรือเปล่าก็เขาใช้คำว่าสมุนไพรต้องพึ่งสมุนไพร
คุณสมุนไพรมีตั้งกี่ร้อยกี่พันชนิดเออป้าบอกว่าเอ้ยหลานป้าเป็นคนดี
อาจจะกินเหล้าบ้างตอนที่มีงานงานลงงานเลี้ยงอะไรก็ว่ากันไป
ไม่อยากจะให้กล่าวหากันแบบนี้เพราะว่าหลานเป็นคนดีย่อมถูกต่อว่าเป็น
เป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็ยังโดนเล่นงานแบบนี้ด้วยอะไรแบบนี้นะฮะ
ส่วนเรื่องของคดีความมาดูคดีของแว่นกันหน่อยนะฮะ
คือต้องบอกว่าผู้สื่อข่าวนั้นวิ่งไปวิ่งมาหลายรอบเหมือนกัน
ระหว่างโรงพักพุทธมณฑลกับกองบังคับการจังหวัดนครปฐมแล้วก็สารแขวง
เพราะต้องตามหาตัวว่าตอนนี้หนุ่มแว่นอยู่ไหน
โดนสองข้อหาอยู่คือดูหมินซึ่งหน้ากับทำร้ายร่างกายก็มีการ
ส่งสำนวนให้กับอายการตรวจสอบแล้วอายการก็ได้ขอให้สอบเพิ่มเติมในประเด็นอื่น
รวมไปถึงอาการป่วยของเขาป่วยจิตจริงหรือเปล่า
จึงต้องขอผัดฟ้องต่อสารไปก่อนเพื่อรอผลจากแพทย์แล้วก็สอบประเด็นอื่นเพิ่มเติม
ส่วนกรณีที่สาพันธ์คนไทยปกป้องสถาบันไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับหนุ่มแว่นหัวร้อนคนนี้
มาตราหนึ่งร้อยสิบสองคือฐานหมินสถาบันและหมินประมาทคนไทย
กองบังคับการปราบปรามนั้นเป็นเรื่องของกองปราบ
แต่ประเด็นเหล่านี้ตำรวจนครปฐมก็จะสอบสวน
โดยแกะคำพูดในคลิปของหนุ่มแว่นทีละคำทีละคำ
ในชั้นนี้ยังไม่พบความผิดจึงไม่ตั้งข้อเก่าหาซึ่งจะสอบสวนต่อไป
ทางนี้หนุ่มแว่นหัวร้อนยังอยู่ในการดูแลของตำรวจเพราะยังสอบสวนไม่เสร็จ
แต่ก็ไม่ขอเปิดเผยว่าตอนนี้หนุ่มแว่นอยู่ที่ไหน
เพราะเกรงว่าคนจะตามไปเอาผิดเขา
เดี๋ยวไปลงโทษเป็นสารเตี้ยเขาก็จะไม่ปลอดภัย
คุณผู้ชมใจเย็นนะคะอย่าให้กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมายนะคะ

จากฝั่งหนุ่มแว่นก่อนคุณผู้ชม

ปรากฏว่ามีเพจหนึ่งออกมาแฉบอกว่าหนุ่มแว่นเนี่ย
คบกับสาวประเภทสองเมื่อสักประมาณหกเจ็ดปีที่แล้ว
เราก็เลยโทรไปติดต่อสอบถามก่อนหน้านี้นะคะ
โทรไปติดต่อสอบถามไปสัมภาษณ์
แต่เมื่อวานนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
เขาเป็นชาวจังหวัดลำปาง
ไปพบกับนางสาวเอนามสมมุติอายุยี่สิบห้าปีซึ่งเป็นสาวประเภทสอง
นางสาวเอบอกว่าสักประมาณ หกเจ็ด ปีก่อน
ซึ่งตอนนั้นตัวเองอายุได้สักประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ปี

เรียนอยู่กรุงเทพนะคะมารู้จักกับหนุ่มแว่นคนนี้
คุยกันถูกใจค่ะถูกคอกัน
ก็เลยคบหาดูใจกันเหมือนว่าเป็นแฟนกัน
บกันได้เพียงหกเดือนแต่สุดท้ายก็ต้องเลิกรากันไป

หนุ่มแว่นเป็นคนพฤติกรรมนิสัยยังไง
นางสาวเอบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แบบนี้นะ
ไม่ใช่แบบปัจจุบันนี้เลย

แว่นคนนี้เป็นผู้ชายที่อบอุ่น
นางสาวเอบอกว่าตอนที่ทราบข่าวนะตกใจเหมือนกัน
ไม่คิดว่าเขาจะเปลี่ยนไปได้มากถึงขนาดนี้
เขาเชื่อแบบนี้นะนางสาวเอบอกว่า
หนุ่มแว่นคนนี้น่าจะมีอาการป่วยทางจิต

ลบรูปเรากับเธอออกจากเฟสด่วนเลยเราขอร้อง ค่ะ
หลุดไปแล้วคนก็คอปไปคือ จริงๆจะบอกว่าตอนเขาคบกันเนี่ยพ่อแม่ของฝ่ายหนุ่มแว่นเนี่ยไม่รู้ เขาต้องแอบคบกันหลบๆ ซ่อนๆเออค่ะแอบคบกัน อาไม่รู้เออ แต่ประเด็นคือคุณพ่อของหนุ่มแว่นบอกว่าลูกอยู่ต่างประเทศตั้งแต่เด็ก
กลับมาได้ปีเดียวแต่ข้อมูลของผู้หญิงคนนี้คือ
คบกันเมื่อหกเจ็ดปีก่อนนั่นหมายความว่าอยู่เมืองไทยสิ

คุณผู้ชมแต่เราก็ถามต่อประเด็นที่คุณพูดนี่แหละ
ถามสาวประเภทสองเนี่ยนะคะบอกว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่า
ที่บอกว่าหนุ่มแว่นคนนี้ไปเรียนที่ต่างประเทศตั้งแต่หกขวบ
ไม่คุ้นชินกับการขับรถแบบไทย ตามที่คุณพ่อบอก
สาวประเภทสองบอกว่าไม่ทราบไม่รู้
รู้เพียงแต่ว่าตอนคบกันเนี่ยเท่าที่ทราบคือ

ฟังเสียงกันหน่อยค่ะ แอบตกใจนิดหน่อยมาเจอคลิปในกรณีแบบนี้นะคะ
ว่าเกิ้งเกิ้งบอกว่าเขาเปลี่ยนไป เพราะว่าก่อนที่เราจะเลิกกันน่ะ เมื่อหก
ปีที่แล้วอย่างเงี้ยเขา บอกให้หนูลบ ให้ลบรูปลบอะไรหนูในเฟซอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็เลิกติดต่อกันไปแล้วก็
ไม่รู้ว่า หลังจากนั้นเขาจะป่วยหรืออะไรยังไงหนูก็ไม่รู้ เขาก็เป็นคนน่ารักนะคะที่เป็นคนโอเค ไปเจอกันแบบใน เอ็ม เอ็น อืมตอนคบกันมันเขาก็จะเป็นคนน่ารักอะเนอะไม่คิดว่า
บอก take care ดูแลดีมาก นะฮะอาจจะป่วยจริงหรือเปล่า นะครับ ได้นะ ค่ะ คุณผู้ชมคะหลายคนเห็นแล้วล่ะ
ตำรวจหนุ่มนายหนึ่งดูหน้าตาไป
เฮ้ย นี่หนุ่มแว่นปลอมตัวมาหรือเปล่า คือต้องบอกว่าคืนเกิดเหตุ
วันที่หนุ่มแว่นเนี่ยเขาไปพูดคุยกับตำรวจที่สพพุทธมนตรเนี่ยนะคะ
ที่ชาวบ้านเป็นร้อยเลยหลายร้อยเลยไปรอดักดูหน้า
ก็มีคนไปถ่ายภาพตำรวจนายนี้ได้แล้วบอกว่า
แม่คนมารอดูกันเต็มเลยก็ต้องปลอมตัวกันซะหน่อย
แต่เขาก็เขียนปิดท้ายเอาไว้แล้วนะคะว่า
เป็นแค่ภาพคล้ายเป็นคนหน้าเหมือน

นี่คือนายตำรวจนะคะทราบชื่อก็คือสิบตำรวจโทพีรพัฒน์มาสุข
หรือว่าสิบตำรวจโทโต้งเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภพุทธมณฑล
คุณรู้ไหมวันที่นายแว่นหนุ่มแว่นหัวร้อนคนนี้ไปที่สภพุทธมณฑลอะ ครับ
เขาเพิ่งกลับมาทำงานวันนั้นวันแรกเลย

วันแรกเลยคือเขาไปบวชมาหนึ่งพันศาแล้วเพิ่งจะศึกมา
แล้วกลับมาทำงานวันแรกวันนั้นเจอประเด็นหนุ่มแว่นหัวร้อนเลยอะค่ะ

ถูกแล้วคือมีคนถ่ายภาพเขาไว้แล้วเอาไปลงในโซเชียล
คนก็แชร์กันเยอะเป็นกิมมิกเป็นเรื่องแบบขำขันอะไรกันนะคะ
เขาบอกเห็นแล้วเขาเห็นแล้วตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันนะ
แต่ผมยืนยันนะครับผมเป็นตำรวจจริง
ผมไม่ได้ปลอมตัวมาไม่ใช่หนุ่มแว่นปลอมตัวอะไรใดทั้งนั้น

ส่วนหลายคนเป็นห่วงว่าอุ้ยหน้าเหมือนละไม้คล้ายขนาดนี้เดี๋ยวจะ
ซวยหรือเปล่ากลายเป็นตัวตายตัวแทนไหมเดี๋ยวคนเข้าใจผิดหาเรื่องกัน

คล้ายก็จริงแต่ดูดีแล้วเนี่ยมันคนละคน
คือพอเห็นหน้ามันก็คนละคนจริงอะ
ซึ่งพอบอกว่านี่เขาได้คุยกันใช่ไหม
คุณอยากฟังเสียงเขาไหม ไม่ได้ฟัง เขาขี้อาย เออขี้อายก็เลยเหมือนกับว่าแบบเออเออ เอาอยากสิ ทำไมอะ อ๋อเหรอเหรอ
คุณตำรวจตัวเล็กนิดเดียว ขอไม่ไม่สัมภาษณ์ได้ไหมผมเขินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ทีนี้สิบตำรวจตรีสารวุฒินามเกตเพื่อนร่วมงานของสิบตำรวจโทพีรพัฒน์เนี่ย
คนนี้ไม่อายคนนี้ให้คุยได้นะก็บอกว่า เออผมเห็นรูปแล้วเหมือนกันแหละ
ตลกดีคือเห็นแล้วก็ตลกดีมันเพื่อนเราอะเนาะ
แล้วพอเอามาเทียบกันดูก็มันก็คล้ายจริงอะแต่มันแยกได้ ครับ
ลาบวชครับตอนเข้าพรรษาเมื่อกี้เขาลาบวชไปหนึ่งพรรษา
เพิ่งศึกมา ศึกมานานหรือยังถึงมาเกิดเรื่อง ศึกมาได้เขาเขามาทำงานในวันที่ยี่สิบสาม
ก็ได้สองวันเนี่ยมั้ง พอเพิ่งมาเจอเมื่อคืนในในเฟส

เหมือนในที่เขาโพสต์ในเฟสกัน
ทีนี้ก็

ยืนยันแน่นอนครับว่าไม่มีการปลอมตัว
สลับเปลี่ยนกันอย่างแน่นอนครับ

ก็ช่างเอาเขาไปนั่งเป็นแก๊กกาวน์ให้ตรงนั้นเนอะ

พี่โต้งพี่โต้งไม่อยากพูดแต่ออกกล้องอยู่ ถ้าเอา

ถ้าตัดเป็นที่ตำรวจเขาจำเป็นต้องตัดอะถือว่ายาวไปหน่อย

เอ้า อย่าไปทำอะไรผิดตัวนะคะ นะครับ

อีกหนึ่งกลุ่มคนที่ออกมาดึงสติ
แต่ว่าเป็นการดึงสติของหนุ่มแว่นนี่แหละ
ดาราเขาอยากจะฝากไปถึงหนุ่มแว่นว่า
คุณอย่าเหมารวมว่าคนไทยทุกคนเป็นแบบที่คุณพูด
อาจจะมีแค่คนสองคนที่คุณไปเจอในการที่

หมายถึงขับรถไม่มีน้ำใจใช่ไหม ถูกต้องเอออย่า
อย่าคิดว่าคนไทยทุกคนจะเป็นแบบนั้น

คุณอาร์ตพระสุทธิ์นี่แหละเขาออกมาโพสต์
เตือนใจหนุ่มแว่นว่าอย่าดูถูกคนไทย
มันทำให้เรื่องราวบานปลายเห็นไหมนะ

ขณะที่ไปถ่ายรายการทีวีที่ลำปาง
แล้วก็บอกว่าการที่ดาราเนี่ยออกมาแสดงความเห็นนั้นเนี่ย
ไม่ได้จะหมายว่าจะเอาไปตีเขา

การที่เขามองนะการที่มีปัญหา
ใครก็ควรจะไปเคลียร์กับคนนั้นให้จบแค่ตรงนั้น
ไม่ควรเหมารวมว่าคนกลุ่มนั้นมันคือแบบอย่างของคนไทยทั้งหมด
อันนี้มันคืออยากจะส่งไปเตือนน้องแว่น
ส่วนตัวเขาเข้าใจสิ่งที่น้องพูดนะ
ที่ห่วงรถหรืออะไรก็ตามที
ที่เราทำมาอย่าลืมแต่ว่าอย่าลืมว่า
แผ่นดินของไทย ยืนอยู่บนแผ่นดินของประเทศไทย
นั่นคุณก็คือก็คนไทยคนหนึ่งเหมือนกันนะ
ส่วนกรณีที่แว่นจะป่วยจริงหรือเปล่า
คุณอาร์ตก็บอกว่าคือก็ยังไม่ทราบ

ให้สังคมเป็นคนตัดสินและเชื่อว่าคนไทย
ไม่แรงน้ำใจอย่างที่แว่นคิดแน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ

ควรอยู่ในในร่องในรอยของของเรื่องนั้นๆ
เช่นรถชนก็ควรจะเคลียร์กับคู่กรณีเท่านั้นนะครับ
แล้วก็ไม่ควรเหมารวมว่า

นะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากอยากเตือนน้องไปนะ

ผมว่าพฤติกรรมเนี้ย เลิก เรียกอะไรเลิก
ทำดีกว่านะครับ แล้วก็ เอ่อ หัดหัดมองต่างมุมนะครับ อย่างที่ผมลงไม่รู้ผมลง ไอ จี ผมก็จะบอกว่าโอเค

ตัดสินเขาเองละกัน อืมก็ฝากบอกทั้งฝั่งของหนุ่มแว่นแล้วก็คนในโซเชียลที่เราก็ต้องเสพสื่ออย่างมีสติ อย่างที่บอกวิพากษ์วิจารณ์ได้ขอให้อยู่บนหลักการ อืมนะครับ